คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวเลยแล้วกันนะครับ
สำหรับนักร้องดิฉันจะใช้คำว่านักร้องหนุ่มดีไหม
นักร้องเสียงดีแล้วกันขวัญใจของทั้งเก้งกวางแล้วก็ชะนีอย่างเราด้วย

โหมดของเขาจะไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่
จะไม่ค่อยสีชมพูเออมันค่อนข้างที่จะแบบสีเทาอะ
คราวก่อนเพิ่งไปอยู่ล้านลาในทุ่งดอกไม้อยู่เลยนะ
เออใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เขามาแบบทึมเทาเหมือน

ลักษณะคล้ายกับว่าอกหัก เอาแล้วจุ้ย

ก่อนหน้านี้นักร้องหนุ่มเสียงดีขวัญใจชาวสีม่วงคุณอ๊อฟปองศักดิ์
กระแสโอ๊ยสร้างกระแสกรี๊ดกราดเนี่ย

ทุ่งดอกไม้อะไรก็ไม่หวานเท่านะจ๊ะ
ดูแต่ละรูปนี้ก็คือหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็สร้างกระแสแบบให้แฟนคลับเนี่ยตื่นเต้นฮือฮากันมาละ
ด้วยการโพสต์ภาพคู่กับชายหนุ่มในโมเมนต์น่ารัก
รักแล้วก็ข้อความสุดมุ้งมิ้งให้ชวนคิดว่า
นี่แหละน่าจะเป็นคนพิเศษของหนุ่มอ๊อฟนั่นเอง
แต่ว่าล่าสุดไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของออฟด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชม
เพราะว่าในอินสตาแกรมของออฟเนี่ย

ซึ่งเป็นโทนสีหม่นๆดำๆเทาๆทึมๆยังไงก็ไม่รู้
ดาราใช้กันบ่อยเนอะเวลามีอารมณ์ฟิลแบบ

อยากจะโพสต์อะไรบางอย่างดิฉันว่าไม่ใช่แค่ดารานะ
เราก็เป็นคนอย่างเราเราก็เป็นเหมือนกันพร้อมกับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขียนข้อความเชิงตัดเพาะ
ความรักออกมาแบบยาวเหยียดเลยนะคะเขาเขียนว่า
บางคนถามว่าจุดเริ่มต้นของความรักของแต่ละคนเท่ากันไหม แล้วจุดจบล่ะ พร้อมกันหรือเปล่า
ก็คงจะตอบว่าเริ่มต้นพร้อมกันแต่ว่าแค่มากน้อยต่างกัน
พี่อ๊อฟจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่หรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิหรือว่ากำลังเขียนเพลงอะไรอยู่หรือเปล่า
แต่จบไม่พร้อมกันแน่และถ้าเจ็บก็คงไม่เท่ากันด้วย
ถ้าเกิดว่าการที่ใครสักคนปล่อยให้รอเป็นอาทิตย์โดยไม่ส่งข้อความ

นั่นแสดงว่าเขายังไม่รักเรามากพอหรือเขารักตัวเองมากเกินไป
เออดูสะเทือนใจเบาเหมือนกันนะ
แต่ออฟก็คือออฟคุณต้องบอกเลยว่าขอทิ้งท่อนท้ายอารมณ์เศร้าแบบหักมุมตามสไตล์
แล้วก็ได้ซิงเกิ้ลใหม่ออกมา อย่างที่คุณบอกเพลงอะไรเอ่ย

งานนี้นอกจากแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับจะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ก็มีเพื่อนซีในวงการด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณว่านธนกฤษดีเจมะตูมซีแนม
ก็แสดงความรักความห่วงใหญ่เพื่อนอ๊อฟแบบหยิกแกมหยอกตามสไตล์นั่นแหละ
เพราะว่าตอนโพสต์ภาพหวานคู่กันซีแนมเขาก็เข้าไปแบบว่า
เออคือเพื่อนสนิทไงรู้ความลับเยอะเขาก็อยากจะมาเม้นนั้น
กำลังใจแหละแต่ก็พูดอะไรมากไม่ได้อยู่ในขอบเขตนะจ๊ะ
แต่จริงไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นแหละแต่ก็เป็นกำลังใจให้คุณอ๊อฟแล้วกัน
ถึงแม้ว่าข้อความจะเศร้าแต่ก็ยังตีท้ายจบด้วยแบบสไตล์ของออฟปองศักดิ์
คือแบบแซ่บแต่เก๋นะจ๊ะ
ขอให้คนที่หายไปหนึ่งอาทิตย์ที่พี่อ๊อฟตามหาอยู่นั้นทักไลน์มาบ้าง

แค่ส่งสติ๊กเกอร์ Good Morning นะจ๊ะ ไม่ใช่แค่